มาดูเรื่องของพยากรอากาศวันนี้หน่อยนะคะ
พบว่ามวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากประเทศจีนได้แผ่ปกครุม
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง
โดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสี่ องศาเซลเซียส
ส่วนภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า
เตือนผู้ใช้รถใช้ถนนเปิดไฟตัดหมอกขณะสัญจรด้วยนะคะ
ภาคกลางและภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า
กลางวันค่อนข้างร้อนสำหรับยอดดอยแล้วก็ยอดภู
อากาศหนาวถึงหนาวจัดพี่ต้นไปได้
ดอยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สี่ถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส
ส่วนยอดภูอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ
มาดูภาคใต้หน่อยภาคใต้ยังคงมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อนพัดปกคลุมค่ะ
ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคใต้มีฝนน้อยลงในช่วงนี้ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่
โดยเฉพาะทางตอนล่างของภาคเช่นจังหวัดไหนบ้าง
จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
สำหรับกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของเรามีการสะสมฝุ่นละอองค่ะ
หมอกควันปานกลางควรงดนะงดกิจกรรมการเผาหรือใช้รถยนต์สาธารณะ
แทนการใช้รถยนต์ส่วนตัว

ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ
เนื่องจากว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือ
ช่วงกลางเดือนนี้จะเกิดฝนฟ้าขนองและลมกระโชกแรงกลางฤดูหนาว
แปรปรวนมากเพราะฉะนั้นระมัดระวังรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ